สวัสดีครับค่ำคืนนี้หลายพื้นที่คงได้เจอกับสายฝนที่โปรยปลายลงมา
ดับอากาศร้อนที่ได้เจอกันก่อนหน้านี้บรรเทาสถานการณ์หมอกควันที่ต้องเผชิญกัน
จนทำให้หลายคนนั้นป่วยกันละนาวเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จากร้อนไปหนาว
อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้แน่นอนครับ
เพราะว่าวันนี้ฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับจะนำเอาความเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรา
และที่สำคัญครับจะเป็นช่วงที่เมืองในของเรานั้นได้เจออากาศเย็นที่สุด
ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวมาเลยก็ว่าได้นะครับ

จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
ก็จะมีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเราเป็นกำลังแรงแน่นอน
มาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงเช่นเดียวกัน
ตอนบนอากาศหนาวตอนล่างฝนก็จะเยอะด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์ของกรมอุตุเป็นอย่างไร
นี่คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีการแผลลงมาของอากาศเย็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่อยแผลลงมาสีเขียวเนี่ยนะครับคือพื้นที่ที่มีความชื้นและมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนฝนหลักยังอยู่แถวเวียดนามแถวลาวซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นยังไงกันบ้าง
สังเกตว่าฝนค่อยมีการเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทย
ตั้งแต่วันนี้นะครับต่อเนื่องครับไปจนถึงช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับ
ก็จะมีฝนเข้ามาปกคลุมแน่นอนครับฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะตกเนี่ยนะครับก็จะมีอากาศร้อนก่อน
ดังนั้นสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่มีอากาศร้อนก่อนนะครับ
ก่อนที่จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นจะสังเกตว่าจะเป็นจุดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลาง
แล้วก็ไล่ไปในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับฝั่งที่ติดกับพม่า
หลังจากนั้นสิ่งที่จะเข้ามาแทนนะครับหลังจากช่วงวันเสาร์ก็คืออากาศเย็นนะครับ
สังเกตว่าตัวเลขเนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่มีอากาศเย็นลงนะครับ
ลบสองก็คือเย็นลงจากเดิมสององศานะครับ
จะสังเกตว่าอากาศเย็นจะค่อยเข้ามาไล่ความร้อนออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าอากาศนั้นจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงวันที่หนึ่งที่สองครับ
เราจะได้เจออากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยทีเดียวสำหรับตอนกลางตอนบนอาจจะหนาวหน่อยนะครับ
ราบคาดการณ์ว่าอุณหภูมิอาจจะต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ